ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดน่านนะครับ
ต้องบอกว่าโอ้โหมันอุกอาจจริงค่ะนะ
คืออะไรมันจะหน้ามืดอะไรได้ขนาดนั้น

ถูกต้องนะครับมีครูผู้หญิงคนหนึ่งก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปตามทางเนี่ย
ท่านเห็นไหมฮะ แล้วฝั่งซ้ายมือเนี่ยของข้างทางเนี่ยมี ผู้ชายคนหนึ่งกำลังฉุดผู้หญิงจะลากเขาไปข่มขืนอะ นี่เขาเป็นพลเมืองดีเขาก็จอดรถ ลงไปช่วยกัน Nda อืม ค่ะ
มันก็เดินออกมาเห็นมีคนมาผู้ชายเนี่ยมันก็เดินออกมา
แล้วก็ตะโกนบอกว่าเรื่องผัวเมียอย่ามายุ่ง
แต่เขาก็ช่วยกันกันลูกศรเขียวนั่นคือผู้หญิงนะ ค่ะ

ผู้ชายคนนี้มันก็ขึ้นจักรยานยนต์แล้วก็ขี่หนีไปหน้าตาเฉย
ฝ่ายหญิง บอกไม่ได้ว่าเป็นเรื่องผัวมงผัวเมียอะไรทั้งสิ้น ถูกมันไล่ขี่จักรยานยนต์เนี่ยไล่ตามจนรถเขาล้ม แล้วมันก็ฉุดเข้าป่าข้างทางจะข่มขืน

คนถ่ายคลิปเขายังรู้เลยที่อยู่ในรถอะได้ยินเสียงอะ
เมียอะไรดูหน้าตานี่รู้เลยไม่ใช่หรอก ค่ะ

มันจะไปมันฉุดเขาขณะขี่จักรยานยนต์กลางทาง

โชคดีที่มีพลเมืองดีผ่านมาเห็น

คือถ้าเขาไม่เอกใจแล้วเขาไม่จอดรถดูแล้วช่วยกันเนี่ย

กล้องเนี่ยป่านนี้ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะ
แล้วเขาก็เอาคลิปมาลงในโซเชียล

นะครับผู้ที่โพสต์เฟซบุ๊กจากคลิปกล้องหน้ากล้องติดหน้ารถเนี่ยเขาบอกเอาไว้
บอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ เป็นความป่าเถื่อนของผู้ชาย
ใช้กำลังฉุดผู้หญิงเข้าป่าหวังข่มขืนกลางวันแสก
ตอนนั้นขับไปบนเส้นทางตะบนป่ากลางอำเภอปัวจังหวัดน่าน
พบรถจักรยานยนต์ล้มข้างถนนแล้วเห็นผู้ชายกำลังฉุดหญิงสาวเข้าป่า
ผู้หญิงก็พยายามขัดขืนร้องขอความช่วยเหลือเลยจอดรถพากันเข้าไปช่วย
ที่ชายคนนี้จะเดินออกมาแล้วชี้หน้าบอกเรื่องผัวเมียอย่ามายุ่ง
แล้วก็เดินหนีขึ้นไปขี่รถจักรยานยนต์ขี่หนีไป
ผู้หญิงที่ถูกฉุดเนี่ยเป็นคุณครูนะฮะเป็นคุณครูนะครับ
ล่าสุดครับวันนี้สามารถติดตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้แล้วนะครับ
โดยพันธุ์ตำรวจเอกถนัดพลพาณิชย์ภูมิกับการสพปัว
บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือเรื่องจริงนะครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจเรียกประชุมชุดสืบสวน
แล้วก็ติดตามคนร้ายจากภาพหลักฐานจากกล้องหน้ารถของพลเมืองดีที่ช่วย
แล้วก็ป้ายทะเบียนรถจักรยานยนต์ที่ขี่ไปนะครับ
ซึ่งก็จับได้แล้วคือนี่ฮะคนนี้เป็นนุ่มอายุยี่สิบปี
เป็นนักศึกษาวิชานักศึกษาฝึกวิชาชีพแห่งหนึ่งในอำเภอปัว
แล้วมันสารภาพว่ายังไงรู้ไหมบอกว่าวันเกิดเหตุอะ
กำลังขี่จักรยานยนต์จะไปหาแฟนสาว
ซึ่งบ้านของแฟนสาวอยู่ที่บ้านป่ากลางอำเภอปัว
แต่ว่าไปแล้วไม่พบค่ะตอนที่ขี่รถกลับออกมาเนี่ย
ก็สวนทางกับคุณครูผู้หญิงที่ขี่จักรยานยนต์อยู่
แล้วเห็นว่าสวยถูกใจ ก็เลยมีอารมณ์ทางเพศขึ้นมา ก็เลยขี่รถไล่ตามเขา โอ้ ค่ะ
ที่ขี่รถไล่ตามเขาเนี่ยรถเขาล้ม
ก็เลยจอดรถลงไปฉุดเขาเข้าป่าข้างทางเลย
ก่อนที่จะมีพลเมืองดีมา ก็เลยขี่รถหลบหนีไปนะครับ
ตะโกนออกไปว่าเรื่องของผัวเมียอย่ามายุ่ง
แล้วก็รีบเดินแล้วก็ขี่จักรยานยนต์กลับบ้านไป
จนมาถูกตำรวจตามจับกลุ่มตัวได้เนี่ยนะฮะ
โอ้โห คือทางตำรวจบอกว่าต้องขอขอบคุณพลเมืองดีด้วย
ที่ไม่ละเลยเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เห็น
อย่างน้อยจอดรถลงไปดูคนร้ายมันก็ไม่กล้าทำอะไรต่อ
คือสองข้างทางเป็นป่านะไม่มีบ้านคน
ใช่โชคดีจริงที่เขาลงไปช่วยกันนะ